ยุ่งอยู่จะโทรมาสั่งเลยตอนนี้

ได้เลย จัดไป

เขียนสั่งอาหารอย่างกับเขียนเรียงความเชียวนะเว้

โอ๊ยขยะก็กองกองเต็มร้าน
ล้นไม่รู้จะเอาขยะไปทำอะไรแล้ววะ

ขยะเก็บเอาไปทำปุ๋ยและเชื้อเพลิงได้

ขยะที่ไหนไปทำปุ๋ยไปทำเชื้อเพลิง

ก็ดิสเทคใหม่ต้องการทราบเพิ่มเติมไหม
ฉันสามารถอธิบายให้ฟัง
แหม พูดมาสักขนาดเนี้ยว่ามาเลย
ตอนนี้ทีมนักวิจัยวิสเทคเขาใช้เอนไซม์
เปลี่ยนขยะอินทรีย์ให้กลายเป็นก๊าซชีวภาพ
ที่ปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ช่วยให้ชุมชนมีรายได้จากขยะครัวเรือน
ผ่านโครงการขยะเพิ่มทรัพย์หรือซีรอส
โดยจุดเริ่มต้นมาจากปัญหาขยะที่เพิ่มมากขึ้น
จนอยู่ในขั้นวิกฤตและเป็นการทิ้งขยะแบบร่วมกัน
โดยไม่แยกประเภทซึ่งกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของขยะมูลฝอยทั้งหมด
ก็คือขยะอินทรีย์อย่างเช่นเศษอาหารต่าง
ทีมนักวิจัยวิสเทคจึงได้ใช้กระบวนการ
ทางเทคโนโลยีชีวภาพและวิศวกรรมกระบวนการ
เข้ามาช่วยเปลี่ยนขยะอินทรีย์จากครัวเรือนอุตสาหกรรมอาหาร
และการเกษตรให้เป็นเชื้อเพลิงชีวภาพ
และสารชีวพันธุ์มูลค่าเพิ่ม
ส โอ้โห so clever แยกขยะแล้วไปทำอะไรได้บ้าง พูดมา
เอาไปทำสารบำรุงพืชไบโอวีซึ่งทีมนักวิจัยได้ผลิตขึ้นมา
โดยนำขยะอินซีหรือเศษอาหารที่เหลือจากโรงอาหารของวิสเทค
มาผ่านกระบวนการหมักและเร่งปฏิกิริยา
โดยใช้จุลินทรีย์ตามธรรมชาติย่อยขยะประเภทเศษอาหาร
โดยไม่มีการเติมสารเคมีลงไป
ทำให้ไบโอวีเป็นสารบำรุงพืชที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุ
และสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต
รวมถึงมีฮอร์โมนพืชที่สำคัญ
ทำให้ได้ผลผลิตสูงคุณภาพดี
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมปลอดภัยต่อผู้บริโภค
และช่วยจัดการกับปัญหาขยะเศษอาหารได้อย่างยั่งยืน
ใจร่มเบาได้เบานะกำลังจะเล่าให้ฟังพอดี
ที่จังหวัดน่านทีมนักวิจัยจากวิสเทค
ได้นำระบบหมักก๊าซชีวภาพประสิทธิภาพสูง
ที่ใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ไบโอเวสไปเริ่มใช้ในระดับชุมชน
โดยสามารถผลิตก๊าซชีวภาพและปุ๋ยชีวภาพจากขยะเศษอาหาร
ซึ่งสามารถผลิตก๊าซมีเทนในปริมาณความเข้มข้นสูง
สิ่งสำคัญคือช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ
รวมถึงกระตุ้นให้เกิดการแยกขยะในครัวเรือนและชุมชน
ด้วยวิธีการเพิ่มมูลค่าของขยะอินทรีย์
และลดปัญหาการปล่อยแก๊สเรือนกระจกขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ
จากกระบวนการฝังกลบ มา
ส่งมา อืม ซึ่งโครงการวิจัยได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและภาคเอกชน
เพื่อสร้างเทคโนโลยีที่มีขนาดใหญ่และครบวงจรมากขึ้น
โดยเขามุ่งหวังว่าเฮ้ยไม่ใช่สิโดยเขามุ่งหวังให้ประเทศไทยมีเทคโนโลยีชีวภาพ
สำหรับกำจัดขยะผ่านกระบวนการย่อยขยะอินทรีย์
เพื่อผลิตพลังงานชีวภาพและปุ๋ยชีวภาพรวมถึงส่งเสริมให้เกิด

นี่แหละค่ะขยะก็เอาไปทำให้มีมูลค่าได้นะ

เลิศ นี่เดี๋ยวฉันปิดร้านแล้วมาช่วยฉันแยกขยะนะ
ไม่ได้หรอก อีไอไม่มีแขนไม่มีขา ถ้าต้องทำเอง
โอ๊ย แล้วฉันจะจ้างมาเป็นผู้ช่วยทำไม

ช่วยแล้วไหมช่วยให้กำลังใจเอเอสู้